ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานอยู่เหมือนกันในบ้านเรานะคะ

ถูกต้องแล้วแล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่จาพนมไม่ค่อยมีผลงานบันเทิงในบ้านเรา
แต่ว่าตัวเขาเองยืนยันว่าไม่ใช่เพราะเคยมีปัญหากับอดีตต้นสังกัดค่ะ
อย่างที่เราได้ติดตามข่าวดราม่ากันไปก่อนหน้านี้นะคะ
โดยให้แฟนชาวไทยติดตามกันได้จากซิงเกิ้ลแรกเพลงแรกในชีวิตของเขา
เดือนหน้านี้ก็มีโปรเจคของหนังฮ่องกงหนังจีนนะครับ
มีสามเรื่องครับก็จะเข้านี้ก็พาราดอกซ์
ก็ปีหน้าก็จะเข้าแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อไม่กี่
เมื่อเมื่อปีไม่ใช่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ

Signature ของเราก็คือมีคือมวยไทยของเราอยู่แล้ว
คือมวยไทยเนี่ยมันสามารถแบบว่าแปล
ไม่ว่าจะเป็นวินดีเซลก็ยังแบบว่าตอนนี้ก็ใช่ไหม
ล่าสุดก็มีสอกกลับก็มีอะไรพวกนี้ก็
ก็ทำให้เป็นการเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราอีกทางหนึ่ง

แล้วโอกาสที่จะกลับมาทำงานที่ไทยมาเล่นหนังที่ไทยอะไรอย่างนี้ยังมีอยู่ไหมพี่ ครับก็
ก็ต้องรอติดตามดูนี่ต้องรอติดตามดู
คือเพลงนี้เขาบอกว่ามีการใช้ดนตรีไทย
ผสมผสานกับท่าเต้นที่เป็นศิลปะ
การต่อสู้ของไทยคือเป็นแบบฉบับของพี่จาพนมนั่นแหละนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะที่มีความสามารถหลากหลาย

บูต่อสู้ก็ได้ไม่ธรรมดาจริง